ส่วนอีกหนึ่งสาวที่หายหน้าหายตาไปพักใหญ่เดี๋ยวเกริ่นก่อน
เธอเป็นอดีตนางงามเธอมีชื่อว่าน้ำเพชร
น้ำเพชรไหนรู้ไหมคุณตอนนี้เธอเปลี่ยนชื่อแล้ว
น้ำเพชรตียาพา

แต่ถ้าเห็นหน้าคุ้นนะน้ำเพชร
ชื่อเก่าของเธอเธอเปลี่ยนมากี่ชื่อดิฉันจำไม่ได้นะคะ
เธอเนี่ยหายไปเพราะว่าไปซุ่มแต่งงานกับหวานใจนอกวงการ

เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้เธอโสดแล้วค่ะ

คำเราอึ้งเหมือนกันนะดิฉันก็อึ้งคุณก็อึ้ง

น้ำเพชรก็เลยออกมาแฉถึงสาเหตุที่เธอเนี่ย

คือจริงเป็นคนที่เอือมมาก
เราไม่อยากจะพูดถึงเขาเลยอะเพราะว่า

คือเกลียดเขาไปเลยไม่อยากพูดชื่ออย่างนี้หรอคะ?
ถามว่าก็เกลียดนะ

แล้วก็จริงแล้ว

แล้วเขารู้สึกว่าเขาอายคนอื่น
Follow เราหายหมดเลยแล้วก็ไม่ให้เราเล่น ไอ จี ไม่ให้เราแบบเล่น เฟซบุ๊ก
แล้วขู่ที่จะทำร้ายเรากับเพื่อนเราบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ลบรูปเขาออกจากเฟซบุ๊คของเราอะ
เขาก็จะ ให้คนแฟนแฟนใหม่เขาจะให้คนมาทำร้ายเรา
เจอหน้ากันได้ไหมคะไม่เจอดีกว่า
คือไม่ขอเจอดีกว่าอะไรอย่างนี้
โหถึงขั้นไม่ขอเจอกันเลยดีกว่านะคะ
น้ำเพชรบอกว่าเธอไม่หยุดสวยแน่นอน
ตัดสินใจจะไปแก้ตาที่ทำมาหกรอบ
เดือนหน้านี้แล้วเพราะว่าเธอจะมาประกวดนางงามที่ไต้หวันในเดือนกันยายนนี้
ชีวิตต้องสู้จริงค่ะยอมใจค่ะ
ตอนแรกจะทำแค่ตาสรุปทางหน้าค่ะ
แต่ว่าตาได้เห็นชัดๆแต่มันเกิดจากอะไรอะน้องเพชร
คือเพชรทำหลายรอบเกินไป
ก็คือแก้เราไม่สวยแก้เราไม่สวยสักทีอะไรอย่างนี้
แต่ว่าครั้งนี้ก็คิดว่าสาธุ
ดิฉันชอบอย่างหนึ่งเธอเป็นคนตรงอะทำอะไร
บอกหมดเลยเป็นคนเปิดเผยหมดเลย
ไม่ต้องแอปแล้วไม่มีการแอปแล้วเธอเป็นคนจริงใจเอาง่าย
มีอะไรก็พูดนี่แหละคือข้อดีของน้ำเพชรนะ
ข้อเสียคือเปลี่ยนชื่อบ่อยจนเราสองคนจำไม่ได้
น้ำเพชรไหนนะแต่พอเห็นหน้าแล้วอ๋อเลย